คุณผู้ชมมาดูข่าวใหญ่ในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้กันนะคะ
สำหรับนี่แหละค่ะข่มขืนแปดขวบดับ
ก่อนสิ้นใจแฉฆาตกรรมถูกโจยี่สิบหลอกมอมยา
มีภาพข่าวด้วยนะคะก็เป็นการที่เพื่อนบ้าน หลอกเด็กวัยแปดขวบเนี่ย
เอาน้ำอัดลมผสมยาเสพติดผสมยาบ้า มาให้เธอดื่ม ค่ะ
จากนั้นข่มขืนกระทำชำราวเธออย่างรุนแรงจนคุณแม่กลับมาเห็นลูกสาวมีอาการผิดปกติ
ก็พาไปโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็ไม่ทันน้องเสียชีวิตนะคะ
เรื่องนี้ทางด้านของผู้ต้องหารายนี้ยังคงให้การปฏิเสธอยู่
บอกว่าไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นบอกว่านอนอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ
มีพยานมีญาติอยู่ที่บ้านมีเพื่อนอยู่ที่บ้านด้วย

ค่ะแต่ว่าผลที่แพทย์โรงพยาบาลตรังเขาระบุออกมา
ผลการตรวจเบื้องต้นจากศพของเด็กหญิงวัยแปดขวบเนี่ย
ถูกจับกรอกยาบ้าและน้ำกระท่อมผสมน้ำอัดลมจนเกินขนาด
แล้วก็ถูกข่มขืนกระทำชำราวทั้งทางอวัยวะเพศแล้วก็ทางทวารหนักด้วยนะคะ

ตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมหลังบ้าน
ส่วนลูกสาววัยแปดขวบนอนอยู่กับน้องสาวคนเล็กวัยห้าขวบในห้องนอนค่ะ
ด้านแม่กับลูกชายคนโตวัยสิบเอ็ดขวบก็นอนอยู่หน้าจอทีวีของบ้าน
พอประมาณสักสี่โมงแม่ของน้องเนี่ยลุกขึ้นไปกรีดยาง
ปิดประตูบ้านเอาไว้เฉยนะคะไม่ได้ล็อกกุญแจอะไร
แต่ว่าลูกสาวเนี่ยตอนที่ไปถึงโรงพยาบาลน้องยังมีสตินะคะ
น้องเล่าให้คุณหมอฟังเล่าให้พยาบาลฟังบอกว่า
มีคนบุกเข้ามาในบ้านบังคับให้น้องเนี่ยดื่มน้ำอัดลมผสมพืชกระท่อม
แล้วก็ทำร้ายร่างกายโดยที่น้องคนเล็กวัยห้าขวบ
ยังนอนหลับอยู่ข้างเลยค่ะ
หลังจากที่เกิดเหตุนี้นะคะตำรวจก็ตามรวบตัวเยาวชนชายวัย ยี่สิบ ปีคนนี้
รวบได้ในบ้านพักที่ตำบลหนองตรุษอำเภอเมืองตรังค่ะ
พลตำรวจโทวีรพงษ์ชื่นภักดีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าบอกว่า
คดีที่เกิดขึ้นสร้างความสะเทือนใจให้กับพ่อแม่และผู้ปกครองมากนะคะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นแพทย์ระบุว่าเด็กเนี่ยเสียชีวิต
จากหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน มีร่องรอยการถูกข่มขืนกระทำชำราว
ทำให้อวัยวะเพศฉีกขาดมีแผลที่บริเวณหน้าท้อง

ประกอบกับผู้ต้องหามีการวางแผนให้เด็กหญิงวัยแปดขวบ
ดื่มน้ำอัดลมที่มีส่วนผสมของสารเม็ดแอมเฟตามีน
จนเกิดอาการปวดท้องอย่างแรง
คือคุณแม่กลับมาจากกรีดยางเห็นน้องปวดท้อง

ใช่คุณแม่บอกว่าตอนแรกเข้าใจว่าลูกสาวน่าจะโดนของ

ก็เลยพาไปหาหมอดูทางศัยศาสตร์แต่ว่าอาการไม่ดีขึ้น
พอตกบ่ายเนี่ยก็เลยนำตัวลูกสาวไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ตรัง
หมอก็ถามอาการเลยลูกสาวก็บอกปวดท้องรุนแรงมาก

แล้วก็บอกเลยว่าเพื่อนบ้านนี่แหละบังคับให้ดื่มน้ำอัดลมเข้าไป

คุณหมอต้องล้างท้องเลยนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาที่ไปตามรวบมาได้วัยยี่สิบปี
ที่เป็นเยาวชนไม่ใช่เยาวชนขออภัยค่ะที่เป็นวัยรุ่นเนี่ย
ยังคงให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาบอกว่า
ไม่รู้เรื่องเลยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อไหร่
ส่วนตัวก็รู้จักกันกับพ่อของผู้ตายแค่นั้นเอง

เคยประสงค์ประสงค์ไม่เคยเลยก็ไม่เคยมีมาจากไหน
ก็ไม่เคยมีมาจากไหน เรื่องที่เกิดขึ้นนี่เฟิร์สรับสารภาพว่าปฏิเสธ ปฏิเสธครับผม
ก็ไปเที่ยวอยู่กับแกส่วนมาก
ครับพ่อผู้ตายนี่ เที่ยว
ก็ไม่บ่อยครับแล้วไม่วันส่วนมากสองสามวันนี้เอากีต้าร์ไปซ่อมให้แกซ่อมให้
ก็ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาผู้สื่อข่าวซักยังไงก็บอกว่าไม่เกี่ยว
มีคำตอบให้ไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็บอกเหมือนกันว่า
เรื่องการให้การปฏิเสธถือเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่เองก็มั่นใจในพยานหลักฐานเหมือนกัน
ตอนนี้ขอสารอนุมัติหมายจับนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
ซึ่งคุณแม่ของเด็กหญิงวัยแปดขวบ
ก็บอกเลยว่าตอนที่น้องเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
น้องเขาให้ข้อมูลได้ชัดเจนเลยนะ น้องยังมีสติ
น้องยังมีสติแล้วน้องยืนยันว่า
นายคนนี้ล่ะเป็นเพื่อนบ้านนี่แหละเข้าออกบ้านเป็นประจำ
รู้จักกับคุณพ่อนี่แหละคนนี้มาบังคับให้เธอดื่มน้ำอัดลม
แล้วก็กลับเข้ามาในบ้านช่วงตีสองมาชกเธอที่หน้าท้อง
แล้วก็กระทำรุนแรงอยู่นานพอสมควรจนนั้นหลังจากนั้นเธอก็ไม่ได้สติ
ไม่รู้เรื่องแล้วเพราะว่าอาการปวดท้องค่อนข้างจะรุนแรง
คุณแม่ก็ต้องนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลมาดูประวัติของผู้ต้องหาคนนี้กันนิดนึงดีไหมคะ

คือตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
เคยถูกตำรวจสพนตรุษจับกลุ่มดำเนินคดีข้อหาผลิต
และครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทห้าหรือพืชกระท่อมโดยไม่ได้รับอนุญาต
เคยถูกดำเนินคดีเรื่องของยาเสพติดมาก่อน